เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับชีวิตต้องสู้ของตากับยายเพื่อหลานที่เป็นดั่งลมหายใจ

คุณผู้ชมครับแม้ร่างกายที่ดูโรยรา
แต่หัวใจของตากับยายไม่ได้โรยแรง
และขอสู้เพื่อหลานตัวน้อยทั้งสามคน
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมเลยครับ

บ่มีน้ำมีในตอบมันก็ไม่ได้
คิดแล้วก็ท้อแท้ใจหลาย

อีแม่เห็นได้สิหาข้าวสู่น้องกินไหวซั่นว่า
ยายชื่อยายกองมีหินเหล็กอายุได้เจ็ดสิบปีจ้า

มีพ่อตำเลียงมีแม่ก็มีหินเหล็ก
มีน้องนนท์มีพี่เนยมีน้องเนธจ้า
พ่อแม่เด็กน้อยเขาหนีจากตะโดนแล้วจ้า
ผมอยู่กับตากับยายมาตั้งแต่เกิดเลยครับ

ว่าบ่มีไผอยู่นำจ้ะ

เพิ่นว่ามันสิเลี้ยงบ่ใหญ่ดอกมึงเลี้ยงน่ะว่าซั่นว่า
ยายก็เลยว่า ยายบ่ใหญ่ก็สิลองสู้เบิ่งก่อนยายก็วาจั่งซี้แล้วก็พามันอยู่มา

ยายก็ไปรับจ้างกับครั้งมือกับเถ่าแล้วเนาะ

จ้ะ ก็เลยหาพี่แล้วก็ลอยเจเลไป

ที่ก็ได้ไปพัน ล้อตุบล้อบูก็ก็แก๊ก
โอ้ยอันถึงว่าทนปีนึงแล้วครับ
ตอนถืองัวต้นนั่นก็งัวก็เป็นแม่ลูกอ่อน

เฮ้ยเฮ้ยไล่ไปกลับขึ้นมามาตามผมล้มลง

เสนอหัวกูดูว่า มันรูปเบิ่งเห็นแต่เลียนย่อยหยำยัง
มันติดหัวผมแตก
เพิ่นว่าคันแม่นงัวมันเขาเขาสำหาน

มีหนี้หลาย เลาก็เลยเซาเลี้ยงบ่ได้
ไปนำน่ะคันบ่ได้ไปโรงเรียนขึ้นยากว่าสิเปิดโรงเรียนอยู่ดอก

ตกลงนี่สองเที่ยแล้วเด้นี่
ไม้พามันหักลงมันขึ้นไปตีสังกะสี

แล้วยายก็ขึ้นเฮ็ดบ่ได้แล้วผมก็เลยขึ้นไป
เฮ็ดครับแล้วไม้อยู่ดีดีไม้มันก็หัก
ผมก็ตกลงไปแล้วมันก็จุกครับจุกหลายเลย
เฮ็ดได้ทุกแนวคนพุ่นน่ะแต่เฮาใส่

ให้ยายพาไปหม้องใด อั่น ที่เพิ่นให้ขึ้นนะครับ
แล้วก็ไปสั่นลงครับ แล้วก็เก็บลงมาเก็บ

รายได้มันก็พอได้ซื้อกับของกับข้าวเฮานี่ล่ะจ้ะเสียมันรวยมัน
ก็จะได้น้ำตาออกแล้วเนอะหลานก็หลายคน
เลี้ยงสองปีมากกับเขากำนึงกับว่าได้
คันไปเบิ่งหม้อข้าวจั่งซี้ก็จนน้ำตาออกนั่น
ตอนที่ปู่กับย่าบอกว่าเฮ็ดนา
บ่ได้เข้าเลยก็รู้สึกหลุดโตนเลาอะ
ก็ย้านน้องบ่มีข้าวกินคือกันจ้ะ

ถ้าเวลาใดหนูว่างหนูก็สิมาหาเลาจ้ะ
แล้วก็ยังฮักเลาคือเก่าเลย
ถ้ามีหยังซอยเลาได้ก็สิมาซอย
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะซื้อข้าวเป็นลิตร

บัดนี้ก็เลยคุยกันว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด

บ่เอาก็จักเฮาสิกินอิหยังหัวหน้าเอ้ย
ก็ผมเอาไปเอาเงินน้ำเพิ่นมาแล้วบัดนี้ก็ผมบ่มีเงินเพิ่นก็เลยมาเลี้ยงงัวตัดดอกครับ
แล้วจั่งค่อยมาเลี้ยงวัวใส่ดอกเพิ่น จนว่าตาสิไปบ่ได้แล้ว
อันนี้เมื่อนั้นอันว่าจะเอาลวดไปใส่ล่ะมันกระโดดออกอันลวดเลย
โดดออกด้วยแล้วมันก็เลียนเลียนตาตาก็เลียนน้ำได้ปะเนี่ย
ก็ก็บ่เห็น ตะเวนตกดินแล้ว เราไล่ออกมาจั่งค่อยหันใจอิ่ม

แล้วเราก็เลี้ยงหลานมาหลายปีแล้ว

แต่ก็เราก็ยังเศร้าบ่ได้อะ

บ่มีแนวคือทุกข์หลายทุกข์ทั้งใจทุกข์ทั้งกาย

จนว่าจนว่าไห้ละโลดอะ
คือหลายก็เลี้ยงเขาก็เลี้ยงเงินเขานี่แหละรถ

คันบ่มีผู้เลี้ยงเราก็สิเฮ็ดจั่งใดแบบ

ถึงผมจะอายุหลายถ้าผมมีแห้งอยู่

ที่มาพามันเฮ็ดเนี่ย

ผู้ใดสิมาเลี้ยงผู้ใดสิมาพาอยู่ค่ะ
ฮักทั้งตาทั้งยายครับแล้วก็น้องครับ
บ่มีทุนเนาะ บ่อยากได้อิหยังแล้วในชีวิต
ให้แค่ตากับยายมีความสุขครับ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของคุณยายกองมีจากจังหวัดชายภูมิครับ
ยายสวัสดีตาสวัสดีเด็กสวัสดีครับ
จริงแล้วในบ้านนี้มีสามพี่น้องถูกไหมครับ จ้ะ

ก็จะอยู่ในใกล้กันเนี่ยนะลูกนะ
อยู่โตมาด้วยกันก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ทุกวันนี้ทำอาชีพอะไรบ้างเอ่ย
อาชีพเฮ็ดนาแล้วก็อันเฮ็ดไร่
คันเฮ็ดไร่บ่ได้จั่งซี้เราก็ไป
มาขายแล้วก็พอได้อันให้อีซุมนี่กินไปโรงเรียนน่ะจ้ะ

ทำนาเนี่ยเป็นนาของใครครับ

มาเลี้ยงสองปีติดต่อกันนะ
ยถูกมีแนวคือถ้าอึดเข่าเนี่ยเนาะบันไดอะ
ปีที่ผ่านมานี่คือแรงมากเลยใช่ไหมครับ
อันมันแล้งพร้อมกันสองปีเลยจ้ะ

บ่ได้จักกำเดียวหั่นน่ะ จ้ะ ลงทุนไปบักสองหมื่นยังบ่ได้ เหรอ

เริ่มเป็นหนี้บัดนี้อันก็กว่าสิเบิดปีเนาะก็คน
สี่คนห้าคนของเฮาก็ต้องซื้อข้าวหลายมันค่อยกุ
เนาะ ถ้าลงมือห่อนไปเบิ้งถังเขาจะว่า
น้ำตาตก มันว่ามีเขา ทำไมล่ะครับ
ทำนาข้าวแท้แต่ว่าข้าวไม่มีติดก้นถัง
เลยบอกเปิดมาแล้วน้ำตาตกเลยเหมือนกัน

ห่วงอะไรล่ะตอนนั้นน่ะห่วงอะไรที่มันไม่มีข้าวเลยในบ้านอะ
ราะว่าหลานมันกำลังกินได้เนาะหัวหน้าเนาะมันก็ตั้งสามแล้วก็มันก็สี่ก็หากับตา พอเขาซื้อ

เขามา ครับ เลี้ยงงัวเป็นดอกเงินเพิ่นครับ จ้าไปขอยืมเงิน
ไปขอยืมเงินเจ้าของที่ที่เขาเป็นเจ้าของวัว

ขอยืมมาอีกสองหมื่นมันก็เป็นสี่หมื่นแล้วเนาะ

แม่ก็ไปโรงเรียนสองคน

แล้วแล้วเจ้าหนี้เขาก็ใจดีก็คือเขาบอกว่าอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะเงิน
ไม่มียังไม่เป็นไรเขาเข้าใจในความลำบากของเราจ้ะให้ตาไป
เลี้ยงวัวเหรอครับ เลี้ยงวัวเพื่อตัด จ้ะ
ถ่ายละครในฮอยธมินผมเคยโดนวัวควิดด้วย

ผมค้อนหมอเบียดออกก้อนมัน

แล่น ไปสวนผม
เต้นสักยงซุ้มผมห้องโอ่ง

มันสุมถอยกันลืมลืมลืมเลย

พี่เขาจะไปจกหินอยู่ผู้ทัศน์เป็นลึก

ว่ามันสิบ่เฮ็ดผมกระโดดมันต่ำผม

ให้ตาไปเฮ็ดช่องแบบนี้เขาก็เอามันเข้ามา ครับ เอาไม้หนีบ
มันไว้แล้วบัดนี้ก็ค่อย ว่าสิ

มันก็เตะชวนชวนแล้ว ขานไป

ใช้แขนไม่ได้ไปสามเดือน

แล้วตอนนี้รายได้ได้มาจากอะไรกันล่ะครับ
ก็ได้มาจากขายบักหอยแน่ขายบักขามแน่ขายกล้วย

นะครับแล้วก็อะไรนะ
ปลูกผักเรามีผักอะไรบ้างลูกน้องนนท

แล้วก็ขายขี้งัวแหน่ไปซั่นแหล้ว

อีกอาชีพหนึ่งก็คือเก็บมะขาม

ตัวเล็กแค่นี้นะบอกเลยบอกว่าทำงานทุกสิ่งทุกอย่างนะ
แล้วถ้าไปทำสวนทำไล่หนูก็ไปเหรอ?

หนูไม่อยากไปเล่นกับเพื่อนเหมือนเด็กคนอื่นเหรอ?

ไปช่วยตากับยายดีกว่าเนอะ

ตากับยายทำไม่ไหวครับ
นนลูกความฝันของหนูจริงแล้วหนูอยากได้อะไรบ้าง

อยากให้ยายกับตามีความสุขครับ

แล้วช่วยดูแลครอบครัวยังไงบ้างลูก
อั่น ถ้าแบบมีหยังดีดีจั่งซี้จ้ะ
ยามใดก็จะคิดฮอดเราก็แวะเอามาให้อะ
จ้ะถ้ายามแบบเราได้กู้มันหรือว่า
อิหยังจั่งซี้ก็มาช่วยกู้

ถ้าไปเฮ็ดของคนอื่นก็เพิ่น
ถ้าไปเก็บมันเฮียก็แล้วแต่เขาจะเก็บได้อะ
จ้ะถ้าไปซอยปู่กับย่าก็บ่ได้หยัง

โอ้โหลูก ก็ช่วยกันไป
รู้สึกยังไงบ้างลูกที่ปู่ย่ายังต้องทำงานอยู่ขนาดนี้
สงสารจ้ะ ก็อยากให้เลาอยู่แบบสบายคือบ้านคนอื่นแหน่
แต่ก็ยังไงล่ะเขาก็ยังอยู่สบายแบบนั้นบ่ได้อะ
ยังต้องดิ้นล้นอะ
แหละลูกทำในสิ่งที่ดีที่สมวัยของพวกเรา
อย่างน้อยเนี่ยลูกก็เป็นกำลังใจให้กับแกเนาะ
ให้ได้มีลูกหลานไปช่วยเชื่อเถอะลูกว่าปู่ย่าตายายก็ปลื้มใจแล้วลูก

ที่มาเกมต่อชีวิตวันนี้ครับ
จริงแล้วถ้าได้ทุนไปต่อชีวิต
ยายอยากจะนำทุนไปทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรก
เอาไป ลงทุนปลูกผักอยากได้เป็นต่อๆไปเรื่อยๆนะ
แต่ถ้าเกิดว่าตอนนี้ยายคิดอยากจะปลูกอะไรเอ่ย
มีอันหอมแดงแล้วก็มีผักซี่มีผักกาดผักคะน้าจั่งซี้จ้ะ
เนาะคะกันไป พอผักชีโตเก็บได้เอาไปขาย แล้วพอนั่นเสร็จร้อยมันขึ้นมาใหม่แล้วเราก็เอาอย่างอื่นขาย จ้า จ้า
จ้ะบัดนี้อยู่เดี๋ยวนี้ก็กำลังกาเบี้ยพริกอย่างน้อยเขาก็ปลูกเริ่มปลูกพริกอีกนะจ้ะ
แสดงว่ายายเห็นแล้วว่าการขายผักเนี่ยยังทำได้อยู่
จ้าค่อยเฮ็ดไปได้มื้อละเท่าใดก็เอาเฮ็ดหลายๆมื้อเอาน่ะจ้ะ
ใช้ยาฆ่าแมลงไหมอะ บ่ไม่ได้ใส่ค่ะ
เอาแต่ใบผักกะเดาแต่หยังที่พวกเราเอาไปแล้วเราก็ไปยองยองยองใส่น้ำเราก็หดเอาเลยจั่งซี้จ้ะ
น่ารักมากเลยอะ ขอบคุณมากขอบคุณแทน คนที่มาซื้อผักด้วยนะ ใช้น้ำหมักก็คือพวกสะดงสะเดาอย่างเงี้ยฉีดฆ่ามันเอา ไล่เอาดีจังเลยคุณผู้ชม จ้ะ จ้ะ จ้านั่นแหละจ้ะ
ยายจ๋าตาจ๋าขอบคุณมากนะสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับ ในวันนี้ทางรายการของเรานะครับมีภาพถ่ายครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ระลึกเมื่อทุกคนในครอบครัวนะครับเห็นภาพนี้แล้วก็จะมีรอยยิ้มเหมือนอย่างในรูปนี้ จ้า
งามคือกันด้วยของเฮาอะ งามไหมล่ะใครงามสุด นะครับมอบไว้ให้นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะ
คุณผู้ชมครับแม้จะต้องเหน็ดเหนื่อยแต่ความหวังของตากับยายก็จะขอสู้จนถึงวันที่หลานดูแลตัวเองได้
ช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของคุณยายกองมีจากจังหวัดชัยภูมิให้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดและมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ

เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับเรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อข้อละ ห้าพัน บาทแบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อและเกมสำหรับครอบครัวหนึ่งข้อครับ
และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับคุณผู้ชมทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ในตอนนี้นะครับให้สะสมเงินทุนให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นข้อละ ห้าพัน บาทสี่ข้อก็ สองหมื่น บาทนะครับ
และเราจะได้ไปลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านอีกท้ายรายการนะครับ ใครจะมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

ในสี่เรื่องนี้น้องหน่อยมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นนะครับ

แล้วก็เก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งผลไม้
เรื่องที่สองความรู้ทั่วไปชั้นประถม
เรื่องที่สามไทยรัฐทีวี
เรื่องที่สี่ตายอรไทย
ขอเลือกตัวเลือกตายอรไทยค่ะ

ทำไมเลือกเรื่องนี้ลูกเป็นแฟนเพลงพี่ตายเหรอคะ
ติดตามผลงานพี่มานานหรือยังลูก

เพลงแรกที่หนูได้ยินของพี่ตายชื่อเพลงอะไรเอ่ย

พี่ตายเนี่ยเขามีผลงานมากมายเลยนะลูก
ที่บ้านเรามีเทปหรือมีซีดีของพี่เขาบ้างไหม?
มีซีดีแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่ามันหมดยุคไปแล้วค่ะ
แต่ว่าที่บ้านเคยมีซีดีใช่ไหมลูก

นึกว่าเด็กรุ่นนี้จะไม่รู้จักกันแล้ว

มันแบบมันได้ใส่มันเทปเข้าไปแล้วกดแล้วก็ฟังแบบ
มันได้ความรู้สึกแบบได้ฟิลกว่าค่ะ
อืม เฮ้ยเรามีพวกแล้ว

แล้วเวลาเทปมันยืดนะหนูแนะนำ

น่ารักจังเลยอะ แล้ว

ต้องบอกเลยว่าเป็นสิบอัลบั้มเลย
สั่งได้สั่งแล้วก็ไม่ใช่แค่ชื่อเพลงนะ

เพราะฉะนั้นคำถามอยู่ที่เพลงนี้
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

คืออัลบั้มชุดที่เท่าไหร่

ตัวเลือกที่หนึ่งชุดที่สิบสอง
ตัวเลือกที่สองชุดที่สิบสี่
ขอเลือกตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งชุดที่สิบสองนะครับ
หนูเคยฟังเพลงสั่งได้สั่งแล้วในวิทยุค่ะ
ได้ยินดีเจบอกว่าจากอัลบั้มที่สิบสองค่ะ
น้องหน่อยตอบมาแล้วว่าตัวเลือกที่หนึ่งชุดที่สิบสอง
ซึ่งเป็นคำตอบที่

เพลงสั่งได้สั่งแล้วคืออัลบั้มชุดที่สิบสอง
ออกเผยแพร่เมื่อปีพศสองพัน
เอาละลูกตอบไปได้แล้วนะครับ

ครอบครัวของคุณยายกองมีนะครับ
ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท

หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง
ก็คือเรื่องผลไม้
ความรู้ระดับชั้นประถม

เรื่องความรู้ทั่วไปชั้นประถมค่ะ
ความรู้ทั่วไป ชั้นประถม
เพราะฉะนั้นขอเชิญน้องนนท์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องนนท์ ครับ ปีนี้กี่ขวบแล้วลูก

ที่โรงเรียนเนี่ยมีวิชาดนตรีไหมลูก

ต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน

เคยร้องอยู่ด้วยอ้าว

ถ้าอย่างนั้นเกี่ยวกับเพลงนี้นะครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

หรือเด็กเอ๋ยเด็กดีเนี่ย
หน้าที่ข้อที่หกเกี่ยวกับอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งรักการงาน
ตัวเลือกที่สองออมประหยัด
เด็กเอ้ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน

สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อน
หวาน ห้าทำตนให้เป็นประโยชน์
ผมร้องได้แค่สี่ข้อร้องได้ไม่ถึงข้อหก

เอาล่ะสิครับน้องนนท์
ร้องได้เพียงแค่ข้อสี่เท่านั้น
ต้องเดาแล้วล่ะครับเนี่ย ตอบไหมตอบไหม ตอบครับ
ตัวเลือกที่สองออมประหยัดครับ ตัวเลือกที่

ที่ ข้อนี้นะหนึ่งหมื่นบาท

หน้าที่ข้อที่หกเกี่ยวกับรักการงานลูก
ส่วนที่หนูเลือกเนี่ยออมประหยัดเนี่ยอยู่ในข้อแปดลูก
ตอนนี้น้องนนท์ต้องเลือกแล้วจะให้ใครมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

ก็คือเรื่องผลไม้และไทยรัฐทีวี
เอาเป็นผลไม้ครับ
ขอเชิญคุณตาสำเรียงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
สวนตาปลูกอะไรครับผลไม้อะ
มีก็บักม่วงเท่าละครับปลูกอะ

ผลไม้มาเลยครับทั้งสองชนิดมาเลยครับ
และนี่คือผลไม้สองชนิดนะครับ
นี่อยู่ตรงหน้าผมแล้ว

รู้จักไหมอะไรข้างหน้านี้
มะม่วงครับ น้ำมะม่วง แล้วนี่อะไรรู้ไหม
บักท่านหวานติครับ บักท่านติครับ ฮะ คำปอมได้ป่ะเนี่ย
มะขามป้อมตาดีมากเลยอะยายกองมีอะ
เห็นเลยเนาะมะขามป้อมนะคุณผู้ชมนะเป็นสมุนไพรชั้นยอดเลยอะแต่มะม่วงพันธุ์อะไรเนี่ยตาพอจะดูออกไหม
เข้าไปเบิ้งแล้วบ่ครับ เอาได้ได้ได้มามามามาเบิ่งเลยมามา
มาไหนก็มาแล้วมาเบิ่งเลยมายืนตรงนี้เลยนี่มาเบิ่งเลย
มะม่วงอะไรเว้ยจับได้รูปได้
ม่วงหวานครับ เคยเรียกเป็นตะบกม่วงหวาน ม่วงมัน
เอาอย่างนี้ไหนก็มาแล้ว ลองยกดูเลยน้ำหนักทั้งรวมทั้งตะก้าด้วย
ลองยกมะม่วงก่อน ยกดูสิ

ยกอันนี้สิลองดูมะขามป้อมนี่
กินบ้างไหมตากินบ้างไหมมะขามป้อมเนี่ย
แจ่วว่ามีหรอกครับ เคี้ยวไม่ได้
ครับ เขี้ยวบ่มีแล้วไปไหนหมดละเขี้ยวอะ
ร่อนหมดแล้วครับ ร่อนหมดแล้ว อะไปเข้าที่เลยครับถ้าอย่างนั้น นี่มานี่
มะขามป้อมกับมะม่วงนะครับ ได้จับอยู่แล้วนะ

ตาจ๋า สมาธิดีๆนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับ
ผลไม้สองชนิดนี้ ตะกร้าใดหนักกว่ากัน ตัวเลือกที่หนึ่งมะม่วง
ตัวเลือกที่สองมะขามป้อม มะม่วงครับหนักก็หลายตึบ
อยู่หรอกครับ มั่นใจว่าถึกแน่ๆแหละครับ มือตาบ่เคยพลาดหรอกครับ

นั่นก็คือตัวเลือกที่หนึ่งมะม่วงครับ

พี่ตาตอบมานะครับว่า
มะม่วงจะเป็นคำตอบที่ถูกหรือไม่
แต่ตอนนี้มาดูน้ำหนักของมะขามป้อมก่อน

มาดูน้ำหนักของมะขามป้อมกัน

มะม่วงจะน้อยกว่านี้ไม่ได้นะ

เอ้าพอเห็นน้ำหนักของมะขามป้อมแล้ว
ตาสำเรียงก็ไม่มั่นใจในคำตอบของตัวเองซะแล้ว
ยังไงก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันว่าที่ตาตอบว่ามะม่วง

และตัวเลือกที่หนึ่งมะม่วงเป็นคำตอบที่

มากกว่าตั้งหลายขีดนะ
ขีดเหมือนกันนะเก่งมากเลย

ตอบคำถามไปแล้วสามข้อถูกสองข้อ

นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัว

กันแล้วนะครับว่าครอบครัวของคุณยายกองมีนะครับ

จะได้รับเงินทุนต่อชีวิตสูงสุด

กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวนะครับตอบไปแล้วสามข้อ
สะสมเงินทุนไปได้หนึ่งหมื่นบาท
ท และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาที
นั่นหมายถึงว่าครอบครัวก็จะสะสมเงินทุนเพิ่มขึ้นอีก ห้าพัน บาทนะครับ

แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณยายด้วยนะครับว่า

ยายกองมี จ๋า
อีกหนึ่งอาชีพก็คือการปลูกหอมแดงเหรอครับ

ตอนนี้หอมแดงปลูกมันเป็นง่ายไหม มันขึ้นง่ายไหม คันถ้าบังคับปลูกยามฝน
มันก็เดือนกว่าได้กู้ถ้าอันเราปลูกยามหนาว
อันนี้ก็คืออีก๑อาชีพ
ของครอบครัวของยายกองมีนะครับ
เกมสำหรับครอบครัวในวันนี้เกี่ยวกับ
หอมแดง
ครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตในเกมนี้ครับ
ยายกองมีครับเชิญครับยาย
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
นี่คือหอมแดงนะครับแล้วก็มียางวงไว้ให้นะครับ

รู้สึกว่ายายจะเป็นคนมัดแน่
ส่วนน้องนนท์ลูกหนูเอาหอมแดงนะลูกนะไปแขวนไว้นะลูก
ตามจำนวนพอครบจำนวนแล้วน้องนนท์ต้องตีละครั้งนะ
สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
มัดหอมแดงเจ็ดมัดภายในเวลาสามนาที
ถ้าพร้อมแล้วสามนาทีนะครับ

หนึ่งมัดเลยนะครับ
พี่หวังว่าเขาจะทำแบบนี้นะครับ
ใช่ครับสองดวงแล้วนะครับในตอนนี้นะ

หอมแดงอย่างคล่องแคล่วสมกับ

เหลืออีกแค่สามพวงเท่านั้น
ภารกิจในโจทย์ข้อนี้ก็จะสำเร็จ
สู้นะครับคุณยาย
เอาละ หอมแดงเจ็ดพวงตามโจทย์และกติกานะครับ

แต่เราให้เวลาสามนาที
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึง

ยายทำได้หรือไม่ได้ครับ
ยาย
ได้ได้
ต้องขอบคุณยายด้วยในความสามารถสาม
ทียายใช้เวลาไปทั้งสิ้นเท่าไหร่รู้เปล่า
สองนาทีห้าสิบสี่วินาทีครับ

ครอบครัวของคุณยายกองมีนะครับ

ตอบถูกสามข้อเพราะฉะนั้นตอนนี้

พันบาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณผู้ชม
เรายังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่ม
ถึงเวลาที่เราต้องมาช่วยกันลุ้นแล้วครับว่า
ครอบครัวของคุณยายกองมีนะครับ

เงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ก็จะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้าน
บาท ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ

นี่เห็นไหม ลุ้นนะคุณตาคุณยายบอกว่าเอาเก้าอี้ไหม
ไม่เอายืนเลยเดี๋ยวเชียร์กันนะ
ส่งพลังให้กับหลานนะครับวันนี้โอกาสมีจริง
ล้านบาทอยู่ในกำมือหนูแล้วนะลูก
อยู่ในกำมือหนูเดี๋ยวพอหนูปล่อยมือไปปั๊บ
หมุนไปถ้าไปหยุดแบบนี้หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านแน่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับช่วยกันเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณยายกองมีด้วยนะครับ

ครอบครัวคุณยายกองวีหมุนกล่องโบนัสได้ หนึ่งพัน บาท
หนึ่งพันบาทอีกสองกล่องรับเงินทุนต่อชีวิตทันที

กล่องโบนัสหมายเลขหนึ่งนะครับ สามพันบาทนะครับ
กล่องโบนัสหมายเลขสอง หนึ่งพันบาท
กล่องโบนัสหมายเลขสาม หนึ่งพันบาท

ครับเกมต่อชีวิตมีมูลค่าห้าพันบาทครับ
วันนี้ครอบครัวยายนะครับตอบถูกไปสามข้อ
เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์ได้รับโบนัสที่กล่องโบนัสสามกล่องด้วยกัน
ครอบครัวของคุณยายกองมีนะครับได้รับโบนัสทั้งหมด เก้าพัน บาท
เงินทุนสะสมต่อชีวิตอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
รวมทั้งสิ้นวันนี้ได้เงินไปต่อชีวิตนะครับ สองหมื่นสี่พัน บาท
บาทในวันนี้ น่าจะไปเป็นพืชผักกันก่อนได้
นะยายนะยังไงก็ให้ได้ลงปลูกผักเอาไว้เพื่อที่จะได้ขยายอาชีพของเรานะครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าตากับยายจะอยู่ในวัยที่ไม้ใกล้ฝั่ง
แต่พลังหัวใจนักสู้ของทั้งสองท่านนี้

ขออนุญาตคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ

ในหัวใจของท่านอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่อยากจะช่วยคุณตาและคุณยาย

จากได้รับเงินทุนต่อชีวิตจากรายการกลับไปแล้ว

แล้วก็รับกำลังใจจากคุณผู้ชมทางบ้านกลับไปด้วยนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
กับกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลาหกโมงเย็นนะครับ

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ชีวิตป้าต้องทำงานไม่มีวันหยุด
มาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว
ต้องหาเงินมาเลี้ยงดูพี่ชายสองคน
เป็นลุมมาตอยเป็นมาห้าปีแล้วครับ
ตอนนี้โรคไหนที่มันกำเลิบมากที่สุด

เวลานอนอย่างนี้นอนตรงไม่ได้ต้องตะแคง

สวัสดีครับ